ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือทีมสูบน้ำค่ะ
ตอนนี้ภารกิจสูบน้ำเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ก็กลับบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มีทั้งทีมที่อยู่ที่นครปฐมด้วยที่สมุทรสาครด้วย
ไปดูบรรยากาศหน่อยลงหน้าหนึ่งวันนี้ด้วยนะคะ
เป็นภาพต้อนรับทีมสูบน้ำซิ่งเนี่ย
กลับจังหวัดนครปฐมนะคะ
อันนี้ทีมท่อซิ่งที่สมุทรสาครใช่ไหม
แล้วก็มีท่อซิ่งพญานาคที่นครปฐมเนี่ย
กลับถึงบ้านเกิดแล้วด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะ
ใช่ทีมบ้านแพ้วที่สมุทรสาครนี้นะคะ
ก็มีนายพนมชื่นพิรมเป็นหัวหน้าทีม
บอกว่าภารกิจครั้งนี้เป็นภารกิจที่น่าจดจำ
และประทับใจในมิตรภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งทีมงานท่อซิ่งทั้งจากนครปฐมและบ้านแพ้วเนี่ย
ก็ตั้งใจว่าจะกลับไปหาน้องหมูป่าอีกครั้งนึง
ในวันที่สิบสามคนนั้นเขาบวชให้กับเจ้าแม่นางนอนนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีนายนรงศักดิ์เขียนคำ
ธุรกิจหนุ่มจากเชียงรายเดินทางไปส่งด้วย
เพราะว่าประทับใจในทีมงานแล้วก็ขอเป็นตัวแทนชาวเชียงราย
และน้องทีมหมูป่ามาเป็นตัวแทนในการขอบคุณท่อซิ่ง
จากบ้านแพ้วสมุทรสาครแล้วก็นครปฐมด้วยนะคะ
แล้วดูสิโอ้โหทั้งท่อเองทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเอง
ก็มีดอกกุหลาบเสียบไว้เต็มเลยเหมือนกัน
ใช่ นอกจากขอบคุณคนแล้วขอบคุณเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคุณ
ทำอย่างเต็มที่ไม่เกี่ยงไม่งอนเลย
คือถ้าท่อซิ่งดื้อนะโอ้โหเสร็จเลย
จากถ้ำเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื้นนะคะ
ส่วนที่บริเวณด้านหน้าพระร่วงโรจนฤทธิองค์พระปฐมเจดีอำเภอเมืองนครปฐม

อีกที่หนึ่งนะที่นี่เนี่ยนายสุพศยศสิงคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
พร้อมกับผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการและวิสาหกิจ
ก็จัดทีมต้อนรับทีมสูบน้ำท่อซิ่งพญานาคที่เดินทางกลับจากถ้ำหลวงเชียงรายนี่แหละ
นี่คุณสังเกตนะตลอดเส้นทางที่เขาเข้าสู่จังหวัดนครปฐม

มีคนมายืนสองข้างทางเรียงรายเพื่อมาต้อนรับปรบมือกันดังลั่นเลย
บอกเลยบอกตั้งแต่ออกจากเชียงรายขับมาตามเส้นทางต่าง
พอใครเห็นคนก็จำได้ไงแล้วก็มาดักรอให้กำลังใจ

จนกระทั่งเลี้ยวเข้าสู่องค์พระปฐมเจดีนี้โอ้โหดูสิพ่อแม่พี่น้องเยอะเลย
คักตลอดเส้นทางนะคะบางคนก็เอามอบดอกมุ้งดอกไม้ให้นะคะ
ที่ก็มีการจัดขบวนฮาเล่เร่งเครื่องต้อนรับเลย
โอ้โหเรียกว่าเป็นการต้อนรับกลับบ้าน ต้อนรับฮีโร่ผู้ไปช่วยเหลือผู้ปฏิบัติหน้าที่ครับ
เขาบอกขบวนต้อนรับเนี่ยประหนึ่งเหมือนกับได้เหรียญทองโอลิมปิกมาเลยแบบนั้นน่ะ
แล้วก็ทุกคนที่เป็นทีมงานเขาบอกโอ้โหกลับบ้านมาแล้วรู้สึกแบบภูมิใจอะ
รู้สึกอบอุ่นในการต้อนรับนะฮะแล้วก็หายเหนื่อยเลยนะ
คือไม่คิดด้วยว่าจะมีชาวบ้านออกมาต้อนรับขนาดนี้นะ
ทุกคนก็มีความสุขแล้วค่ะกับการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะ
ส่วนทางด้านนายกัมพลศักดิ์ศัสดีชาวอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล
เป็นวิศวกรแล้วนักปีนผาด้วย
เขาอาสาไปช่วยนักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่พร้อมกับโค้ชที่ติดถ้ำหลวงนะคะ

ก็บอกว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเหมือนกัน

บอกว่าได้เห็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม

หลับบนภูเขาก็มีแต่ที่นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่
ประทับใจเป็นอย่างมากเลย แต่เมื่อกี้คงชื่นใจแล้วนะแหมหอมก้งหอมแก้มกันด้วย ค่ะ แล้วทีนี้ก็มีคนไปถามเหมือนกันนะพวกรายได้ที่สูญเสียระหว่างป ครับ
เขาบอกว่าอันนี้ผมขอไม่พูดถึงคือไม่ได้คิดเลยนะว่าเสียรายได้

ทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาปลอดภัย
ดังนั้นการที่ผมไปช่วยครั้งนี้

ไม่ได้คำนึงถึงค่าตอบแทนไม่ได้คิดว่าผมจะดัง
แต่อยากไปช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยจริง

เพราะว่าตั้งใจทำด้วยใจจริงใช่นะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ภารกิจถ้ำหลวงจะสำเร็จลุล่วงแล้ว

ตอนนี้มีหลายหน่วยงานเข้าไปช่วย
ในการปักดำนาให้กับชาวนา
ช่วยในการสูบน้ำออกจากพื้นที่นา

หลังจากภารกิจถ้ำหลวงนั่นเองนะครับ